เช้าวันนี้มีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ความหนาเย็นที่จะมายืนของเราอีกครั้งซึ่งคาดการณ์ว่า
สุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง

เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน
ภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
ซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือเมืองไทยของเราณขณะนี้
เช้านี้พบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆหลายจุดละทีเดียว

เพราะว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนสองจุดใหญ่ดังต่อไปนี้นะครับ
จุดแรกบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ประกอบไปด้วยจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาคร
กรุงเทพมหานครนครนายกปฐุมธานี
อีกหนึ่งจุดอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
มีหลายจุดเลยทีเดียวที่มีกลุ่มฝนปกกลุ่มอยู่
ประกอบไปด้วยจังหวัดกรสินสกลนครร้อยเอ็ดยะโสธร

ทีนี้มาดูในกรุงเทพมหานครกันบ้าง
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการก่อตัวของกลุ่มฝนหลายจุดละทีเดียว
ตอนนี้จากการตรวจสอบมีฝนตกเล็กน้อยบริเวณเขตดอนเมือง
สายไหมคลองสามวาทุ่งครุราชบุรณะยานนาวาคลองเตยพระขนง
แนวโน้มลดลงนะครับปริมาณน้ำฝนสูงสุดอยู่ที่เขตบางนาครับเจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตร
จากการตรวจสอบต่อจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ช่วงสายวันนี้กลุ่มฝนนั้นจะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จังหวัดน้องคายอุดรธานีพิสุนุโลกเพชรชบูรณ์นะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนยังคงมีการกระจายตัวต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่บริเวณพื้นที่ตอนบน

ตอนกลางก็อยู่แถวบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี

กลุ่มฝนมีโอกาสกลับมาตกในบริเวณตอนกลางของประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปราจีนบุรีชนบุรีนะครับ
ประเทศไทยรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนที่เราจะเจอกันในวันนี้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในขณะที่ฝนตอนใต้นั้นส่วนใหญ่ครับไปตก

ตกแบบนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ากระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่
ก่อนที่จะค่อยซาซาลงนะครับไปในช่วงเย็นของวันนี้
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่วันสองวันนี้
ใครที่จะเดินทางสัญจรคงต้องตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วย
หลังจากนั้นฝนจะค่อยหยุดลงในวันศุกร์นะครับ

ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นค่อยลดลง
สังเกตว่าหลังจากต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
อุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องที่เป็นแบบนี้

เมืองไทยของเรานั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลม
ที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ

ลักษณะเช่นนี้ก็ยังคงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่า
ปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงที่
เมื่อวานนี้นะครับมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับยังคงได้รับอิทธิพล
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
เลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้านะครับ
โดยจากการตรวจสอบอุณหภูมิเช้าวันนี้

แถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่ตอนบนนั้น

ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียต
พื้นที่อื่นในภาคเหนืออีสานตอนบนมีอากาศเย็นนะครับ
สังเกตว่าบริเวณทางตอนกลางของประเทศเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ก็หมายความว่าอุณหภูมิอุ่นขึ้นเนื่องจากความชื้นที่เข้ามาแทนที่เป็นจำนวนมาก

พบว่าในช่วงบ่ายวันนี้สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคเหนือบางจุดบางพื้นที่ยังคงมีอากาศเย็นครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ที่ช่วงสุดสัปดาห์นี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราครับ
พบว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่นะครับ
ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเกิดการแปรปวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นครับ
อย่างแรกที่จะเจอกันก็คือฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

หลังจากนั้นครับอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
กระแสลมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับ
พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แทน

ภาคกลางตอนกลางฝนจะลดลงอุณหภูมิก็จะเย็นลง
ตอนบนจนถึงตอนกลางก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
คนกรุงเทพก็มีลุ้นว่าจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ยังไงช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง
ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ
คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป